และในโลกโซเชียลตอนนี้เนี่ยเขายังมีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับโควิดอยู่
ทุกคนก็หวังค่ะหวังใจว่าวัคซีนเหล่านี้เนี่ย
จะนำไปใช้กับบุคลากรด่านหน้าบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาเสี่ยงสูง

ทีนี้ปรากฏว่ามีบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลดังในกรุงเทพนะคะ

ปรากฏว่ารายชื่อด่านหน้าตกหล่นเขาไม่ได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะ
แล้วไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครมาสวมสิทธิ์แทนนะคะ
ประเด็นเรื่องนี้เนี่ยมีบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลชื่อดังในกรุงเทพเนี่ยนะคะ
เขาโพสต์ระบายความรู้สึกของคนด่านหน้าที่ต้องดูแลผู้ป่วยโควิดบอกว่า
บันทึกรอยแผลของช่วงชีวิตนี้ไว้ในความทรงจำ
หน้าอย่างพวกเรายังคงถูกปฏิเสธการฉีดวัคซีนเหลือเชื่อจริง
ที่รายชื่อด่านหน้าไม่กี่ตึกรวบรวมยากเย็น
เห็นรายชื่อคนที่ได้รับแล้วก็ปวดใจ
ด่านหน้าทุกคนที่ต้องกัดฟันสู้เพื่อโรงพยาบาล
เราสงสารตัวเองที่เชื่อมั่นว่าผู้บริหารจะเห็นคุณค่าของพวกเรา
แต่กลับปล่อยให้สิทธิ์ที่เราควรได้รับถูกขโมยไปต่อหน้าต่อตา
เรามีกันแค่คนละหนึ่งชีวิตและเป็นคนที่คุกคลีกับคนไข้โควิดจริง
แล้วเราควรเรียกร้องหาความยุติธรรมได้จากใครค่ะ
ยังมีบุคลากรทางการแพทย์อีกคนนะคะโรงพยาบาลเดียวกันนี่แหละ
ก็โพสต์ระบายนะคะบอกว่า
ผิดหวังกับการบริหารจัดการวัคซีนของโรงพยาบาล
เสียใจที่คนทำงานด่านหน้าจริงไม่ได้รับวัคซีนแต่คนที่ไม่ใช่ด่านหน้าได้รับไป
ปวดใจหลายคนรายชื่อตกหล่นหลายคนถูกปัดให้ตกเกณฑ์
ตกเย็นมาวัคซีนเหลือหลายโดสตามใครก็ไม่รู้มาฉีด
หาความโปร่งใสจากเรื่องนี้ไม่ได้เลยจริง
แฮชแท็กทวงคืนไฟเซอร์ให้ด่านหน้านะคะ
ยังมีอีกค่ะอีกคนนี้เขาก็โพสต์บอกว่า
บุคลากรทางการแพทย์อีกคน โพสต์นะคะบอกว่า
โรงพยาบาลได้รับไฟเซอร์มาให้บุคลากรด่านหน้าที่ดูแลคนไข้โควิด

เมื่อรายชื่อผู้มีสิทธิ์ฉีดไฟเซอร์ด่านหน้าตกหล่น
ทางโรงพยาบาลตั้งเกณฑ์ขึ้นมาใหม่โดยไม่อิงตามทางกระทรวงสาธารณสุข
ทำให้วัคซีนที่นำเข้ามาเพื่อให้ด่านหน้าถูกใครก็ไม่รู้สวมรอยขโมยวัคซีนไป
เมื่อตั้งคำถามกับทางผู้บริหารกลับได้คำตอบคือความเงียบ
แบบนี้จะให้เราชาวด่านหน้ารู้สึกยังไง มีจิตสำนึกด้วยว่าใครควรได้ฉีดก่อนและใครที่รอได้นะคะ
คนเลยอะ โพสต์ไปในทางเดียวกันเนื้อหาไปในทางเดียวกันนะคะ โพสต์แบบเดียวกันเลย
พลอากาศโทฐานัทจันทร์อำไพเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศในฐานะโฆษกกองทัพอากาศ
ก็มีการชี้แจงถึงกรณีเรื่อง ประเด็นการสวมสิทธิ์ฉีดวัคซีนเข็มสามในสังกัดโรงพยาบาลภูมิพลค่ะ
บอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นจากเจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศยืนยันว่าได้จัดเตรียมวัคซีนสำหรับบุคลากรทุกคนตามสิทธิ์
แต่ในขั้นตอนการลงทะเบียนช่วงหนึ่งอาจจะมีข้อผิดพลาดยืนยันว่าทุกคนต้องได้หมดนะคะ
ส่วนเรื่องการสวมสิทธิ์เจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศยืนยันเป็นเพียงข้อมูลคาดเคลื่อน
รายชื่อที่ตกหล่นแก้ไขแล้ว เพื่อขอวัคซีนเพิ่มเติม ซึ่งจะมาสัปดาห์หน้าอีก สี่ร้อย โดส
และกลุ่มพยาบาลที่ชื่อตกหล่นจะได้ฉีดในวันเสาร์และอาทิตย์นี้ค่ะ
ส่วนประเด็นการโพสต์แชร์ข้อมูลทางกองการพยาบาลจะไปทำความเข้าใจกับคนที่เป็นคนแชร์ข้อมูลต่อไปนะคะ
เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันเร็ว ตรวจสอบกันได้หมดนะคะสังคม จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นทำอะไรให้โปร่งใสค่ะเรื่องของการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ขอให้ได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะคะสำหรับบุคลากรด่านหน้าค่ะ ค่ะ
เราอยากให้เขาได้ไฟเซอร์ก่อนเลยเพื่อการปฏิบัติงานเนี่ยนะคะ